หลังจากเมื่อวานนี้นะครับกวินธรรมสัจจนันท์เปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ในการเป็นนักเตะใหม่ของ โอ เอช ลูเวน ทีมในดิวิชั่นสองของเบลเยียมนะครับ
ก็มีแฟนบอลของสโมสรส่วนหนึ่งนะครับออกมาตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับฝีมือของเจ้าตอง
ครับ กวินธรรมสัจจานันท์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติไทย
ย้ายจากเมืองทองนะครับไปอยู่กับโอเอสลูเวิร์น

พร้อมกับค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสร
ก็มีแฟนบอลเจ้าถิ่นเข้ามาคอมเมนต์มากมาย
ซึ่งบางส่วนตั้งข้อสงสัยกับเจ้าตอง

เพราะว่าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วแต่ยังไม่เคยเล่นนอกเอเชีย
แม้จะเป็นตัวหลักของทีมชาติไทย
แต่ก็อยู่อันดับที่๑๓๐ของโลก

เศร้าที่สโมสรคว้าตัวผู้รักษาประตูที่แพงเกินจริง
หรือทีมมีผู้รักษาประตูดีอยู่แล้วถึงสามคน
เจ้าของสโมสรน่าจะซื้อกองหน้ามามากกว่านะครับ
คอมเมนต์นี้ก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยเข้าไปตอบโต้อย่างดุเดือดนะครับ

ว่าจะชนะใจแฟนบอลเจ้าถิ่นได้อย่างแน่นอน
คืนนี้กวินจะออกเดินทางไปประเทศเบลเยี่ยมนะครับ
เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งครับ